หลานชายบ้านนี้โมโหน้ามาก
น้าทำให้เสื้อผ้าหลานเนี่ยเสียหาย
ก็เลยคว้าปืนแก๊ปกระบอกยาวยิงน้า

นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไปไม่ถึงโรงพยาบาล

ในพื้นที่อำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยครับ
หลานชายใช้ปืนแก๊ปยาวแบบไทยประดิษฐ์ด้วยนะ
มีการดัดแปลงประดิษฐ์ขึ้นมาของกลางที่ตำรวจยึดเอาไว้ได้

นายสมเดชอายุห้าสิบห้าครับ
เป็นเจ้าของบ้านถูกหลานยิงจนเจ็บสาหัส
และสุดท้ายสิ้นใจตายระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล

คนก่อเหตุคือหลานชายชื่อว่านายวิเชียนอายุสามสิบเก้าครับ
หลังก่อเหตุเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจที่โรงพักเชียงคาน
ปืนที่เขาใช้ก่อเหตุเนี่ยเขาทิ้งเอาไว้ในบ้าน
ตำรวจก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน

หลังจากที่ผู้ก่อเหตุตัดสินใจมอบตัวกับตำรวจนะฮะ
คนก่อเหตุอาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายเลยนะครับ
มีข้อมูลบอกว่ามีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับคุณผู้ชม
เคยถูกจับมาก็หลายครั้ง
ก่อนเกิดเหตุสลดล่าสุดเนี่ย
หลานชายบอกว่าน้าทำแบบนี้ได้ยังไง
เอาเสื้อผ้าผมไปทำจนเสียหายได้ยังไงก็เลยโมโห
เขาอ้างว่าน้าเนี่ยเอาเสื้อผ้าเขาไปทำพัง
ก็เลยเอาปืนแก๊ปซึ่งติดตัวไว้ตลอดเวลาเนี่ย

ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวสอบสวนต่อไปนะฮะ
ล่าสุดตำรวจส่งตัวฝากขังศาลจังหวัดเลยครับ
ดูบรรยากาศระหว่างนำตัวออกมาขึ้นรถหน่อยครับ
นักข่าวพยายามถามว่าเอ๊ะทำไปทำไม
สาเหตุเพียงเพราะว่าน้าเขาทำเสื้อผ้าของคุณพังเสียหายจริงเหรอ อืมน่าสิ
ปรากฏว่าล่าสุดคนก่อเหตุบอกว่า
น้าเขาเอามีดจะมาฟันผม

รอบนี้ให้การว่าน้าจะทำร้ายเขาครับ
แต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรถึงขั้นว่าต้องลงไม้ลงมือ

อ้างว่าน้าจะเอามีดมาฟันผมครับ
ก่อนหน้านั้นไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลย
บรรยากาศขึ้นรถคุมขังแล้วก็คอตก
เนี่ยฮะสีหน้าดูสลดหดหูนะ

และความผิดตามพรบอาวุธปืนครับ